เรื่องนี้กันหน่อยนะฮะแหมรถทัวร์เนี่ย
เคลื่อนขบวนไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งไปทำไมฮะ
เรื่องนี้เป็นดราม่านะครับคือเพจดังปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
โพสต์ภาพภาพนี้เอาไว้คุณมันมีแค่สองสามภาพนะ
แต่กลายเป็นภาพที่โอ้โหสะเทือนวงการโรงพยาบาล
ภาพมันน้อยแต่เรื่องมันยาวแล้วยังไงคุณสืบสกุล
ก็พักกลางวันทำไมติดป้าย
แต่ทีนี้เอ้า ไหนว่าโรงพยาบาลต้องการเลือดด่วน
ให้ญาติหรือใครก็ตามที่มีจิตกุศลรีบไปบริจาค
แต่คนที่ไปเนี่ยจะไปบริจาคเลือดนะ
ช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยเพราะว่าชีวิตรอไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว
ปรากฏไปถึงหน้าห้องเจาะเลือด

คนจะไปบริจาคคนตั้งใจบอกโอ้โห
สิ่งที่ตั้งใจไว้มันตกลงไปอยู่ที่ตะตุ่มค่ะ
แล้วเอาจริงที่มันเป็นดราม่าเพราะอะไรเขาไปถึง
ที่จะบริจาคตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบ แล้วติดป้ายพักกลางวันไว้บอกให้กลับมาใหม่ตอนบ่ายโมงอุ้ย เขาพักกลางวัน โอ้โห พักตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง
บอกโอ้โหห้อยป้ายพักกลางวันไว้แบบนี้จะพักกันนานแค่ไหนเนี่ย
ตั้งใจจะมาบริจาคเลือดนะคุณไหนว่าจะรับบริจาคเลือดด่วนไงฮะ
ก็เลยรีบขับรถมาที่โรงพยาบาลตอนขับมาแทบตกถนน
แต่พอมาถึงหน้าห้องใจตกไปที่ตาตุ่มเพราะว่าเจอห้อยป้ายแบบนี้
เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่บอกรถทัวร์ไปที่โรงพยาบาลนี้เลยคุณ
ทัวร์ลงนั่นแหละ ดราม่ากระหน่ำเลยนะฮะ
ชาวเน็ตเนี่ยแสดงความคิดเห็นแต่เสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายนะบางคนก็บอก
เจ้าหน้าที่พักเที่ยงก็แบบนี้คนป่วยก็แย่นะสิเพราะคนป่วยต้องการเลือดด่วน
ตั้งคำถามว่าทำไมไม่ผลัดกันกินข้าวล่ะนาทีชีวิตคนรอได้เหรอ
เดี๋ยวนี้ทุกหน่วยงานก็ผัดกันไปกินข้าวกลางวันไม่น่าปล่อยให้เป็นแบบนี้เลย
แต่บางคนก็บอกว่าเข้าใจว่าคำว่าเลือดขาด
คือช่วงโควิดสิบเก้าคนบริจาคลดลง
แต่จริงแล้วในธนาคารเลือดยังมีสำรองอยู่

ดังนั้นไอ้ที่ต้องการเลือดคือมาบริจาคตามปกติ
คุณผู้ชมก็เลยเรื่องของการสื่อสารหรือเปล่า

นี่แล้วเอาจริงนะคนที่เขาตั้งใจไปบริจาคเลือด
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์บอกว่าตอนไปถึงเจอพระ
พระอยู่ที่นั่นตั้งใจจะมาบริจาคเลือดเหมือนกัน
สุดท้ายค่ะหลวงพ่อหลวงพี่ก็ไม่ได้บริจาค
ก็ต้องกลับเหมือนกันเพราะว่าต้องรอพักกลางวันไง

มี ค่า นะฮะเอาไปช่วยต่อ ยอดชีวิตคนอื่นได้เนี่ย มี สิ เออ
กลายเป็นประเด็นฮะทีนี้เราก็ต้องตรวจสอบ

ทีนี้ทีมข่าวของเราตามต่อประเด็นนี้

ผู้มนวยการโรงพยาบาลปากช่องนานานะฮะนายแพทย์สมศักดิ์ประติภานวัฒน์
ท่านติดประชุมอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
แต่ท่านให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะชี้แจงมาแบบนี้ครับ
บอกว่างานบริการธนาคารเลือดของโรงพยาบาลแบ่งทำงานเป็นสองส่วนครับ
คือหนึ่งธนาคารเลือดที่เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ฟังไว้นะ
มีเลือดจากผู้มีจิตสถาบริจาคไว้ให้บริการผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วน
ที่ต้องการใช้เลือดเช่นเตรียมผ่าตัด
และผู้ป่วยเสียเลือดมากต้องให้เลือดชดเชย
เหมือนกับผู้ป่วยรายนี้ที่เสียเลือดจากทางเดินอาหาร
ทางโรงพยาบาลได้จัดเลือดให้หนึ่งยูนิตทันทีแล้ว
เพราะว่าญาติเอาไปบอกว่ามีผู้ป่วยนะต้องรีบนะ
บริจาคเลือดกันหน่อยช่วยเหลือผู้ป่วยคนนี้หน่อย
แต่โรงพยาบาลชี้แจงว่าเคสนี้กรณีนี้
ทางโรงพยาบาลมีเลือดในการนำไปช่วยเหลือแล้ว
เคสนี้ต้องการเลือดกรุ๊ปโอพ่อป่วยแล้วก็ลูกสาว
มีการออกมาโพสต์ว่าต้องการรับบริจาคเลือด ครับ
โรงพยาบาลชี้แจงนะว่าเอาเลือดไปให้คุณพ่อท่านนี้แล้ว

อันนี้เป็นธนาคารเลือดในโรงพยาบาลเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หมายถึงว่าเวลาผู้ป่วยต้องการเลือด
จะมีเจ้าหน้าที่อะไรไปเอาคลังไปเอาเลือดในคลังมาใช้ได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ๋อคือ
เอาเลือดมาใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่บริจาคเนี่ยก็มีพักกลางวันอย่างเงี้ยเหรอ?ใช่
ใช่ฮะโซนบริจาคนี่คือโซนที่สอง
การรับบริจาคเลือดเปิดบริการเฉพาะเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
และเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเพราะเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอจำเป็นต้องกำหนดระยะเวลาให้บริการนอกจากนี้ยังมีกระบวนการหลังการบริจาคต้องใช้เวลาสองวันเพื่อตรวจ
หาเชื้อถ้าไม่มีเชื้อจึงจะนำไปให้ผู้ป่วยได้ดังนั้นห้องที่คุณผู้ชมเห็นคือโซนที่สอง
ห้องการรับบริจาคเลือดเปิดเฉพาะเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง อ่า ค่ะ

ตอนที่ท่านไปอาจจะเป็นช่วงเวลาเขาพักจริง
ริงเพราะเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพออันนี้ทาง โรงพยาบาลผอ.ค่ะอ๋อ เขาชี้แจงมานะ
ส่วนธนาคารเลือดของโรงพยาบาลมีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ได้ฟังทางโรงพยาบาลชี้แจงคุณว่ารถทัวร์กลับยัง

บอกว่าจริงถ้าเหมือนแบ่งเจ้าหน้าที่กินข้าวอะไรอย่างนี้หรือพัก
แต่จริงก็ต้องฟังว่าโรงพยาบาลอาจจะแบบ

แล้วก็อาจจะมีเลือดในคลังของโรงพยาบาลเนี่ยยังพออยู่